คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์เชื่อว่าหลายคนที่ได้เห็นข่าวนี้ก็ต้องคิดว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้เด็กผู้หญิงอยู่ป หก เขาตั้งแก๊งกันแล้วมีหัวหน้าแก๊งมีลูกสมุน ไปตบผู้หญิงรุ่นพี่ โอ้โหมันมีเหตุการณ์รุนแรงในเด็กขนาดนี้เลยเหรอนะคะ ครับ อา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวประชาอุทิศค่ะมีเด็กผู้หญิงอยู่ชั้นป หก เป็นหัวหน้าแก๊งมีลูกสมุนอยู่ป หกอีก สองสาม คน
มีเรื่องบ่อยมากแจ้งความกันแล้วก็ตั้งหลายครั้งเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
ชาวเน็ตวิจารณ์กันหนักมากนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าผู้หญิงอายุสิบหกที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะ
เขาแท้งคือท้องแล้วก็แท้ง สาเหตุคือแย่งผู้ชาย
เหมือนกับมีคำพูดที่ว่ามายุ่งกับผัวกูทำไมแล้วก็ไปตบอะไรแบบนี้
หลังจากเรื่องนี้แชร์ไปในโลกออนไลน์นะคะวันนี้ตำรวจตามตัวทั้งสอง
ฝ่ายมาให้ปากคำที่สอนอทุ่งครุค่ะทีมข่าวก็ไปถามนางสาวตุ๊กตานามสมมุตินะคะ
อายุสิบหกปีเป็นคนที่ในข่าวบอกว่าโดนตบจนแท้งลูกอะค่ะ
เธอบอกว่ายี่สิบหกเมษายนที่ผ่านมาไปรอเพื่อนที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
แถวแถวประชาอุทิศ ไปเจอคู่กรณีชื่อขวัญนามสมมุตินะคะ
อายุสิบสี่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาจังหวะนั้นเธอยกโทรศัพท์ ถ่ายรูป
แล้วส่งให้เพื่อนว่ารออยู่จุดนี้นะ แต่ผู้หญิงที่ชื่อขวัญอายุสิบสี่
นึกว่าเธอไปแอบถ่ายรูป ก็เลยเดินมาหาเรื่องแล้วก็ตบเธอค่ะ
จนเธอโอ้โหปากบวมที่หน้าเนี่ยมีรอยแผลเต็มไปหมด
หลังจากโดนตบไปก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรแต่เห็นคนแชร์รูปภาพ
การทำร้ายร่างกายที่เป็นเหตุการณ์ของเธอเนี่ยในโลกโซเชียล
แล้วก็มีการแชร์เหตุการณ์ทำร้ายร่างกายในโลกโซเชียล
แล้วก็เห็นว่าคนก่อเหตุอ้าวมันกลุ่มเดียวกันนี่
เธอก็เลยโพสต์เรื่องราวเหล่านี้แล้วก็แชร์ออกไป
คนก็เลยแชร์ต่อกันเยอะนะคะแต่เธอบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
เธอไม่ได้โดนตบจนแท้งลูกตามที่เป็นข่าวนะ
วันที่แท้งลูกเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากโดนตบไปสองสัปดาห์ค่ะ
หนูเห็นเขามองตั้งแต่อยู่ในเซเว่นแล้วหนูก็ไม่ได้อะไร
พอทีนี้หนูออกมาข้างนอกเขาบอกว่าถ่ายรูปน้องนี่ทำไมเหรอ
หนูก็บอกว่าถ่ายรูปอะไรเขาบอกก็น้องเนี่ยบอกว่าเองอะถ่ายรูปน้อง
หนูก็เลยบอกว่าอ้าวถ่ายอะไรหนูก็ให้เขาดูรูป
รูปถนนหนูว่าเนี่ยถ่ายรูปส่งไปให้เพื่อนดูว่าอยู่หน้าเซเว่น
ผ่านไปไม่ถึงห้านาทีมันพาน้องสาวมันมา
มากันสองคนคราวนี้น้องมันบอกว่าพี่คะลงมาหน่อยได้ไหมคะ
พอดีพี่สาวหนูอยากจะขอโทษหนูก็เออคงไม่มีอะไรแล้วมั้ง
เด็กมันมาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ลงไปพอทีนี้มันก็บอก
กูไม่จบนะแล้วพันมันก็มาจิกหัวหนูเลยลงไปนอนกับพื้น
แล้วก็ซัดหน้ารัวๆจักรยานก็ทับหนูมันก็เอาจักรยานออกแล้ว
มันก็รัวหนูก็ว่าเฮ้ยมึงกูท้องอยู่นะบอกอย่างนี้มัน
มันก็ไม่ฟังอะไรเลยมันก็ต่อยแบบจนแบบ บวมหนักมากอะค่ะ
มันก็มาเต็มผ้าอนามัยแล้วหนูปวดท้องแต่หนูไม่กล้าบอกแม่
หนูก็บอกแม่ว่าเออเนี่ยเมนมาปกติแต่ถ้ามันตบกัน
มันน่าจะหลุดกันตั้งแต่สองสามวันแรกแล้วใช่ไหมคะ
แต่นี่มันมาสองอาทิตย์หลังหนูก็คิดว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้
แต่ก็ เด็กผู้หญิงปหกอะไปตบกันอย่างนี้ตบเขา
แล้วเด็กผู้หญิงอายุสิบหกท้องแล้วแท้งอย่างนี้ค่ะ
ก็ฟังข้อมูลอีกฝั่งนึง น้องอายุสิบสี่ที่ชื่อขวัญนะคะที่เป็นคู่กรณีเนี่ย
เขาเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุผ่านไปที่ร้านสะดวกซื้อตรงนั้นจริง
ก็เห็นตัวผู้เสียหายยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป
ก็นึกว่ามาแอบถ่ายเขาก็เลยเดินไปถามว่าถ่ายทำไม
อีกคนก็บอกว่า พูดไม่ดีใส่อะนะก็เลยไม่พอใจเลยตบตีกัน
เรื่องก็จบไปตั้งนานแล้วตั้งแต่เดือนเมษายน
ไม่คิดว่าจะเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยจนทำให้เป็นข่าว
แล้วก็ไปตีความกันว่าแย่งผู้ชายตามตบจนแท้งลูก
ซึ่งจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นก็เป็นเรื่องแค่การถ่ายรูป
พูดจาไม่ดีใส่กันก็เลยตบกัน

เขาบอกว่าอะไรวะตัวเล็กแค่นี้ถ้ามันเก่งหนูก็เลยพูดว่าตัวเล็กแค่นี้แล้วทำไม

ตบกับกูไหมล่ะทีเนี้ยหนูก็บอกว่าก็ได้นะก็ลงมาดิหนูทั้งสองคนทั้งสอง
ฝ่ายไม่ได้คิดติดใจอะไรกับเรื่องนี้ไม่ได้จะแจ้งความก็จบกันไปเลยก็ต่างคนต่าง
อยู่ พูดง่ายๆคือถ้าเรื่องมันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเขาไม่เอารูปตรงนั้นมาโพสต์ลง เรื่องก็ไม่เกิด เรื่องก็ไม่เกิดมันก็ไม่เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเวชการวัฒนาสิริกุลผู้กำกับสนทุ่งครุ
ก็เลยบอกว่าทั้งสองฝั่งเขามาคุยกันแล้วที่โรงพัก แล้วก็เจรจาตกลงยอมความกัน ครับ
ก็ไม่มีใครติดใจเอาความอะไรก็ยังเด็กทั้งคู่อะ
ไม่น่าเชื่อนะ แทนที่จะไปลงไปเรียน แต่คดีนี้ก็ทำให้เราได้ทราบอีกอย่างหนึ่งว่า อืมจริง ค่ะ
ท่านภูมิกับการสอนอทุ่งครุหล่อมาก นะฮะ แหมไปแซวท่าน